ตัวกระผมนี่แจ็คเชิญยิ้มโหลดเรียบร้อยแล้ว
แล้วคุณล่ะครับ โหลดกันหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง

เหนือใต้อีสานอบตมหาสนุกมาแล้ว
อบตมหาสนุก
งามพระธาตุล้ำค่าส้มพุษารสเลิศ
แหล่งกำเนิดผ้าตีนจกมรดกสวนหินถิ่นชาวเมืองลอง
นี่คือคำขวัญประจำอำเภอลองจังหวัดแพร่
สถานที่ที่เราเดินทางมามอบความคลื้นเครง
ให้กับพ่อแม่พี่น้องในวันนี้นั่นเองล่ะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้สัมผัสความสนุกสนานมากมาย
ทั้งเรื่องราวของเอกลักษณ์ผ้าตีนจกเมืองลอง
ขนมเส้นน้ำย้อยที่ขึ้นชื่อมาอย่างยาวนาน
และความน่ารักของชาวบ้านที่นี่
พร้อมโชว์ดีจากน้องโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมนั่นเองล่ะครับ
น่ารักกันซะจริง
นี่แหละรำสบายเมืองลอง
การแสดงที่ไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่มาเยี่ยมเยี่ยนที่นี่
และในเมื่อชาวบ้านที่นี่พร้อมกันแล้ว
ก็ขอเชิญทุกคนพับกบเฮ้ย
พบกับพิธีกรมาสกวนพี่ลิงสมเกียจจันพรามได้เลย

กำมือแฟนควงแขนแม่ยายมุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความครื้นเครงทางไทยรัฐทีวี
กับรายการอบตมหาสนุก
รายการเดียวในประเทศไทยที่มาเสิร์ฟความครื้นเครงล้านลากันถึงหน้าอบต.
เอาละครับผมตอนนี้ต้องขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมนะครับ
รำสบายเมืองรองขอบคุณครับ
เอ้าตอนนี้เราอยู่กันที่อบตหัวทุ่งอำเภอลองจังหวัดแพร่
ผู้คนลันลาสนุกสนานมากกันตรงนี้นะครับ
บางท่านถามว่าทำไมถึงมาแออัดกันในเต็นท์ตรงนี้
งบของอบตมีเต็นท์แค่นี้ครับผม
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับผม
เขาเคยมาในรายการอบตมหาสนุกแล้ว
คุณแจ็คเชิญยิ้ม
เดี๋ยว

เขาเรียกว่าเป็นรักแรกพบที่จังหวัดแพร่ของผม

ผมได้เจอปุ๊บผมเกิดความปิ๊งทันที

ผมกำลังจะสอบถามเขาอยู่ตรงนี้

เขาเป็นเมียของนายกหรือเปล่าคุณ

ผมสืบมาแล้วขออนุญาตคุยกับน้องเขาสักนิดหนึ่งนะครับ

ขอคุยหน่อย โอเคนะ ครับเชิญครับผม
กราบสวัสดีครับ ครับผมชื่ออะไรครับผม ต่ำไป

นิดนึงมีบ้านหลังโตๆใหญ่ๆหรือยังครับ ยังไม่มี เดี๋ยวมาเอากับพี่ นี่ มีรถสักสี่ห้าคันหรือยังตอนนี้ เดี๋ยวมาเอากับพี่ ยังเลยค่ะ ยังเลยค่ะ ครับ ผม ช่วยแนะนำ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณพาน้องเข้ามาทำไม
ทำไมถึงได้มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้กับพวกเราครับผมน้องครับ

ต้องโชว์ผ้าตีนจกเลยค่ะก็ดัง

เพราะอะไรถึงต้องเอ่อเรียกว่าผ้าตีนจกฮะ
อยู่ในผืนนี้เลยทั้งหมดเก้าลายสำคัญ
ขออนุญาตสัมผัสตีนจกได้ไหมครับ ทำไมอะ ไม่ได้ไม่ได้ มีมีมีเดี๋ยวจะพาไปสัมผัสอีกทีค่ะ ทำไมอะ อ้าว ตีนจกหรือว่านายกครับผมที่เราจะพาไป ฮะจกอันนี้นะ ตีนของผ้าสิ้น ครับผม
สัมผัสและอยากจะรู้ประวัติ ของเขา คือ เดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวจะปาไปแอ่วตะม
พร้อมเพรียงเสียงหวานกันทุกคนเลยนะครับ ที่นี่เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมดถึง เก้า หมู่บ้าน หนึ่งพันแปดร้อย กว่าครัวเรือน และมีประชากรรวม ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนู่นแน่
มาถึงตำบลหัวทุ่งทั้งทีก็ต้องขอแวะไปชมความงดงามของวัดคู่บ้านคู่เมืองอย่างวัดเชตวัน
พร้อมทั้งไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างพระธาตุเจดีศรีเมืองลองที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัดกันสักหน่อยละครับ
ที่วัดเชตวันแห่งนี้เนี่ยคือแหล่งรวมจิตใจของคนในหมู่บ้านและที่สำคัญครับยังเป็นศูนย์กลางทางการศึกษาแก่พระภิกษุสามเณรในจังหวัดแพร่อีกด้วยนะ
ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านกันแล้ว
ก็เดินทางไปชมความงดงามของผ้าตีนจกของดีขึ้นชื่อ
ที่บ้านของคุณแม่ประนอมทาแปง
ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนสิน
คนเก่าคนแก่ของตำบลหัวทุ่งที่ยังคงอนุรักษ์
และสืบสารการทอผ้าตีนจกลวดลายต่างแก่คนในชุมชน

ผ้าจกเมืองรองเนี่ยเจ้าเขาจะต่อจากสิ่งแวดล้อมที่เฮาหันอยู่ใกล้ๆตัวเฮาเอามาเป็นลวดลายอะเจ้า อย่างเช่นลายนี่เป็นน้องนกกินน้ำรวมต้นนี่นะเจ้าน้ำต้นก็คือเป็นตีจุ่มเย็นของ คนตีหยะหรือคนตีใจผ้าที่เฮาต่อนี่นะเจ้านอกจากลายนกลายหงส์
นี่แล้วนะเจ้าก็จะมีลายตีเฮาพอหันแล้วเอามาต่อเป็นลวดลายอย่างเช่นผืนนี้นะเจ้าเป็นห้องลายโคมจ่อน้อยตุงชัยนะเจ้า

อันนี้ตุงชัยก็คือชัยชนะนะเจ้า
แล้วก็จะมีนกคุ้มไว้คุ้มครอง
ลายโคมตีแบบนี้นะเจ้าก็มีตีเมืองรองนี่ตีเดียวนะ
นอกจากจะยังอนุรักษ์การทอผ้าเอาไว้แล้ว
ตำบลหัวทุ่งยังสนับสนุนให้ผู้สูงอายุในตำบล
มีกิจกรรมยามว่างทำกันด้วยล่ะ
อย่างกิจกรรมงานจักสานแบบนี้
จุดประสงค์ก็เพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้คลายความเครียดครับ
แถมยังมีรายได้เสริมอีกด้วยล่ะ

คุณผู้ชมอยากลองมาสัมผัสกับความเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้าน
ของชาวบ้านที่นี่กันสักครั้งไหมล่ะครับ
รับรองว่าคุณจะหลงรักตำบลหัวทุ่งแน่นอน

มันหาไม่เจออะไรพี่ หาอะไร

น้องผู้หญิงอะอยู่กับผมเนี่ยหายไปไหน

มีอะไรมาโชว์ มากกว่า นี่

ลองดูดูดิ้นดินี่ เออ
ฮะดิ้นแบบนี้เปล่า ยังไง ไม่ใช่ดิ้น ดิ้นคือใส่ดิ้นทองเข้าไป

หุ่นอะไร ล่ะพี่ดูให้ดีก่อน แม่

ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนสินตัวจริงเสียงจริงครับ

ไม่ใช่หุ่น อันนี้ของจริงทอได้เอง
ถือว่าเป็นที่สุดของเมืองแพร่
และก็ถือว่าที่สุดในประเทศไทยพระศิลปินแห่งชาติ

แม่ไปยืมเขาทำไมล่ะเอาที่ผมก็ได้

แม่ที่ถืออยู่นี่อันอย่างเจ้า
อันนี้เป็นผ้าเก่าอายุประมาณสามร้อยกว่าปีแล้วเจ้า

คุณแม่ทอมาสามร้อยกว่าปีแล้ว
ใช่ครับผมสืบกันมาสืบกันมา
ฝากบอกคุณแม่หน่อยครับผม
ว่าผ้าทุกผืนเนี่ยนะฮะ สวยมากจริงๆ ครับ
แต่ผมเนี่ยยังไม่สะดุดใจเท่าไหร่
ผมอยากได้กลับบ้านหนึ่งชุด ข้างหลังพี่ ชุดนั้นเลย
เพราะชุดชุดนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นชุดสุดที่รัก
มีค่าและมีความหมายมากสำหรับคุณแม่ประนอมเขาเลยล่ะครับ
ว่าแต่จะซื้อไปฝากใครกันล่ะ
เอาไปให้เมียใส่

ชุดนี้ก็บ่ได้ขายเจ้า เอาไว้เป็นทรัพย์สินของแผ่นดินนะเจ้า
ไว้ให้คนมาแอวมาพอมาย่ำนะเจ้า
ลายนี่นะเจ้าเป็นลายที่เป็นมงคลเจ้า

เพราะอะไรฮะ พอดีเป็นลายที่ละเอียดที่สุดที่
ที่แม่ชอบที่สุดเจ้าก็เลยทอไปเรื่อยๆครับผม
ใช้เวลาทออยู่ซาวปีนะเจ้า

ถือว่าเป็นผ้าทอแบบว่าเขาเรียกสบายอันนี้ใช่ไหมครับโอ้โห

เชิงอย่างเชิงอย่างนี้แม่

เป็นไงล่ะครับบอกแล้วว่าชุดชุดนี้เนี่ยมีค่ามาก
ซึ่งใครได้สัมผัสความสวยงามของผ้าเหล่านี้แล้วอยากที่จะสืบสารการทอผ้า
คุณแม่ประนอมเขาก็เปิดสอนให้ด้วยนะที่ศูนย์เรียนรู้ผ้าจกเมืองลอง
และการย้อมสีธรรมชาติตำบลหัวทุ่งอำเภอลองจังหวัดแพร่ละครับ
วันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ประนอมทาแปงเป็นอย่างมากครับ
ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการและให้ความรู้พวกเรากัน
คุณอยากเจอท่านนายกใช่ไหมล่ะ รอ ก่อนมาจิมก่อนท่านนายกส่งอาหารมาให้ เรา ผมอยากเจอ ท่าน เฮ้ย

อันนี้เรียกว่าขนมจีนน้ำย้อย เป็นขนมจีนเส้นสด นะ อื
แล้วเขาก็เอาเส้นนี้ใส่เรียกบีบพอเสร็จปุ๊บลงน้ำร้อนฟุบ
แล้วก็ส่งขึ้นมา ครับผมแล้วก็ส่งน้ำเย็นปึ๊บ ครับผม
มันก็เอามากินเลยน้ำมันยังหยดติ๋งติ๋ง ย้อยย้อย ย้อยย้อย อยู่ อ่า เรียกว่าสดมากๆนะครับ อ๋อยังหมาดๆอยู่เลยครับ ผม
การกินของเขาไม่ธรรมดา ยังไง
เขากินคู่กับน้ำเงี้ยว แต่ที่แพร่นะครับ สิ่งสำคัญคือน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยว เออ

ใส อันนี้คือ น้ำเงี้ยวมีเป็นขุ่นๆ เป็น ครับผมแต่อันนี้ เอ อ มี มีเครื่องแกง แต่นี้น้ำเงี้ยวใสครับคุณผู้ชมครับ
เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ครับ ผม หากินที่นี่เท่านั้น เมือง แพร่

ดูว่ามันแปลกแตกต่างจากที่คุณเคยกินน้ำเงี้ยวปกติคุณเคยกินอยู่แล้ว

เท่านั้นยังไม่พอเขาต้องกินกับนี่ครับพริกของเขาที่นี่มีที่เดียวในประเทศไทย

บอกเลยว่าไม่เผ็ด

ขนมจีน น้ำใส
ใส่นี่ใส่พริก มันไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำเงี้ยวก็ได้
เขาเลยใช้น้ำเงี้ยวใสเนี่ย
มารับประทานแล้วก็มีความเผ็ดของอันนี้เข้าไป
ทำให้ได้รสชาติอร่อยมากสุดยอด
คุณอยากจะเจอใคร อยากจะเจอท่านนายกใช่ไหม

นับเลยเดี๋ยวท่านมาเลยนับพร้อมๆกันนะครับ
ไหนอะสามสอง หนึ่ง ศูนย์มาเล
สวัสดีครับสวัสดี
เชิญเชิญ เชิญครับ ท่านนายกหอบหิ้วอะไรมาด้วยครับผม เชิญครับท่านเชิญครับโอ้โห

ชื่อพุทรานมสดของดีเมืองรองครับอ๋อ
หัวทุ่งเนี่ยเป็นที่หนึ่งของแพร่เลยครับอร่อยมากครับ
เฮ้ย จริงหรือเปล่าครับท่านนายก Number one ของที่นี่เลยอร่อยมากเลย มันกรอบ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันก็
พุทรานมสดอร่อยที่สุดในแพร่ โอ้ ครับ นี่แหละ

ลอยลอย แม้จะยังไม่ถึงเทศกาลลอยกระทง
แต่เสียงร้องพร้อมเสียงบรรเลงจากใบไม้
ก็สร้างมนต์เสน่ห์เล่นเอาพิธีกรและแขกรับเชิญของเรา
เหิมจนต้องขอเข้าไปร่วมแจมด้วยแบบที่เห็นนี่แหละครับ
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
อันนี้คุณครูสอนรำสอนดนตรีนะค่ะค่ะ
คุณคุณครูบอกอันนี้คือผาดใบไม้ใช่ไหมฮะค่ะ
ค่ะ ต้องใช้ลมผ่านใบไม้ออกมา

เหมือนลิ้นของดนตรีค่ะ ครับผมอืม

ไม่ได้ไหม ไม่อื่นมันไม่ดัง

ใช่ เดี๋ยวแพ้หยัง

เดี๋ยวช่วยบอกลุงให้หยุดแป๊บหนึ่งได้ไหมฮะ

ขอบคุณมากนะครับ